ที่นี่กันบ้างไปดูศิลปะแล้วก็ไปขอพงขอพรที่วัดเขาถ้ำประทุน
เป็นโบสถ์ไม้แก่สลักที่สวยงามอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
มันทันสมัย ทันสมัยยังไงคุณดูท้าวเวสสุวรรณ ดูไปเรื่อยๆนี่แต่ละองค์ อืม เออ
นี่เขาทำอะไรมือหนึ่งจับกระบอกอีกมือหนึ่ง นั่นแน่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถือโทรศัพท์
ที่นี่ฮะคือวัดเขาถ้ำประทุนตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เขาบอกว่าใช้รากไม้ที่เรียกว่ากันเกราตามความเชื่อที่ว่าเป็นรากไม้มงคลครับ
บริเวณหน้าโบสถ์องค์ท้าเวสสุวรรณคู่อย่างที่ผมบอกเป็นการแกะสลักด้วยไม้ตะเคียน
แล้วมันทันสมัยด้วยท้าเวสุวรรณมีแท็บเล็ต
โหทันสมัยจริง

ส่วนส่วนรูปนี้ก็กำลัง รับสาย คุยโทรศัพท์อยู่โอ้โหเอา กำลังทำอะไรคะ
เอาแต่เรื่องของเรื่องมาที่นี่ไปกราบไหว้พระประธานกันก่อนนะ
เขาว่ากันว่ามาขอเรื่องของโชคลาภร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงานดี
การค้าขายการลงทุนก็จะได้กำลีกำไรว่าไป
ภายในโบสถ์มีองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แกะสลักด้วยไม้ตะเคียน
อายุประมาณสี่ร้อยปีอย่างที่เห็นในตอนแรก
ก็มีโอกาสลองไปกันดูผมว่าที่นี่อุทัยธานีเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่าถึง
อาจจะไม่ค่อยได้เชิญชวนคุณผู้ชมได้ไปสักเท่าไหร่
ลองไปกันดูแล้วไปที่นี่ตามรอยเขาไปนะครับ
ถ่ายมาก็สวยแล้วข้างในเนี่ยสวยจริง
ผมว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีนะ
แล้วอุทัยธานีของกินของอร่อยก็เยอะ